แต่ไปที่ฉะเชิงเทราคุณผู้ชมมาระหว่างที่รถคันอื่นก็กำลังติดไฟแดงอยู่กลางสี่ แยกเลยนะจู่ อืม
มีคันหนึ่งประตูด้านหลังเนี่ยเปิดออกมาแล้วผู้หญิงกระโดดลงมาเลยอะ ค่ะครับ
จะเห็นว่าผู้หญิงลงมาปุ๊บวิ่งเลยนะวิ่งไม่คิดชีวิตเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ครับนั่นน่ะ แล้วเนี่ยพอผู้หญิงลงจากประตูหลังแล้วผู้หญิงที่ลงจากประตูข้างหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นผู้หญิงนะ
ใช่ตามมาเหมือนตามมาเนี่ยจะมาตามตัวกลับไปแต่เธอวิ่งเข้าตลาดมาขอความช่วยเหลือเลยครับ
ตอนแรกก็คิดว่าผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่า
จากนั้นเนี่ยทั้งคู่นะ ทั้งผู้หญิงที่วิ่งหนีมาและคนที่วิ่งตามมาเนี่ยก็มายืนพูดคุยโต้เถียงกันต่อในตลาดครับ
นี่มาจังหวะนี้เข้ามาในตลาดแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดแผงกันอยู่ก็ก็งง
ใช่ ว่ามีเรื่องอะไรกันทำไมวิ่งตามนี่นี่เหมือนมันชี้ให้กลับมาให้กลับมาแบบเนี้ย
ยืนโต้เถียงท่ามกลางสายตาพ่อค้าแม่ค้าครับแล้วก็ชาวบ้านที่มาซื้อของกัน
นี่ช่วงเย็นเมื่อวานสักพักหนึ่งก็มีตำรวจมา มีตำรวจมาพาตัวทั้งคู่ไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพัก
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูผู้หญิงคนนี้กระโดดลงมาเขาชื่อหมิวอรวรรณ
หมิวอรวรรณอายุยี่สิบห้าปีเขาบอกที่เธอกระโดดลงมาจากรถเนี่ยกลัวจะโดนอีกฝ่ายพาตัวไปทำร้าย
ทำไมล่ะคุณหมิวทำไมอีกฝ่ายจะทำร้ายคุณน่ะ
ส่วนคู่กรณีที่วิ่งตามมาพี่น้ำแข็ง

เป็นลูกจ้างร้านเหมือนกันมีหน้าที่ตรวจเช็คสินค้า
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย ฝ่ายนั้นน่ะฝ่ายคู่กรณีเนี่ยมาตรวจสต็อก
แล้วพบว่าเคสมือถือของร้านมันหายไป
ก็เลยบอกหมิวหมิวปิดร้านเลยแล้วพาหมิวขึ้นรถมา
อ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปที่โรงพักใกล้กับบ้านนายจ้างเพื่อจะดำเนินคดี
จะโดนทำร้ายหรือเปล่าเนี่ยหมิวก็บอกว่าอีกฝ่ายเนี่ย
มาบอกเธอว่าตอนนี้นายจ้างอยู่ญี่ปุ่นกำลังจะบินกลับมา
แต่ปรากฏว่าเธอถูกขับรถพามา
พามาเลยไอ้จุดที่ตกลงกันไว้แล้วอ้าว ไหน ว่าจะไป โรงพัก อืม อืม
ยซ้อมลูกน้องผู้ชายอีกคนมาแล้วนะเนี่ยเอา

ส่วนคุณเกรดชัยคุณเกรดชัยที่มาถึงโรงพักในภายหลังเนี่ย
คุณผู้ชมฮะบอกว่า ต้นเหตุมันมาจากที่เคสมือถือในร้านน่ะ

ที่ตามคุณหมิวมาเมื่อสักครู่

ตอนแรกก็ขอดูมือถือเพื่อจะเช็คเส้นทางการเงิน

ยืนยันว่าตั้งใจจะพาหมิวไปโรงพักจริง
จะพาไปเจอเจ้านายที่กำลังบินกลับจากต่างประเทศ

ที่หมิวบอกจะพาไปซ้อมมาไม่จริง
แล้วก็คลิปวิดีโอที่น้องเขาเห็นอะหนูก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเห็นวิดีโอมาจากไหน เข้าใจไหมแต่การการทำร้ายร่างกายการโน่นนี่นั่นที่น้องเขาบอกมาพี่หนูก็ยังไม่เคยทำ อ่าคุณเกียรติชัยเขายืนยันนะไม่ได้จะทำร้ายหมิวเบื้องต้นครับตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทรา
ก็ให้ทั้งคู่เนี่ยไกล่เกลี่ยให้พูดคุยแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้
แต่ถ้าหากนายจ้างต้องการจะดำเนินคดีกับหมิวในข้อหาช่อโกง
ก็สามารถจะมาแจ้งความได้ในภายหลังอันนี้ตำรวจเมืองฉะเชิงเทราเขาบอกไว้นะครับ